ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าคดีที่นายโรเบิร์ตแอนดรูกอดอนวัยสามสิบเจ็ดปี
เป็นชาวอเมริกันก่อเหตุเอาไว้หน่อยนะฮะก่อเหตุเอาไว้อุกอาจโหดเยี่ยมเหลือเกินนะครับ
ข่มขืนแล้วก็ทำร้ายร่างกายหญิงสาวชาวไทยวัยสี่สิบห้าปี
เป็นพนักงานนวดแผนไทยในร้านที่จังหวัดขอนแก่น ค่ะ นะแล้วก็หลบหนีไป
ระหว่างทางเนี่ยยังจะไปอนาจารย์จะไปข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสองปี
ที่ช่วยแม่ขายน้ำผึ้งอยู่ข้างทางอีกนี่เป็นภาพล่าสุดนะฮะ
ที่วันนี้ถูกคุมตัวมาที่สพเมืองขอนแก่น
หลังจากเมื่อวานถูกจับกลุ่มได้ในห้องพักในคอนโดแห่งหนึ่ง
ที่เป็นห้องเช่ารายวันที่ซอยนานาเหนือกรุงเทพ
คือเมื่อคืนนี้ที่ถูกส่งตัวมาถึงก็ถูกสอบปากคำตลอดทั้งคืนนะครับ
คือผู้ต้องหาเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นเครียดอะไรมากนะฮะ
แต่ก็ บ่นปวดขา และขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยอ้างเรื่องความปลอดภัยนี่นะฮะ ส่วนภาพขวามือนั่นคือภาพจากกล้องวงจรปิด
ในคอนโดในกรุงเทพที่เป็นห้องเช่ารายวัน ที่มาอยู่ได้สองสามวันแล้วเนี่ย
ตำรวจนี่ไปดักรออยู่ข้างล่างพอดีนะครับแล้วก็ได้ตัวมานะครับ
นายโรเบิร์ตสารภาพว่าได้ขี่จักรยานยนต์ผ่านร้านนวดแผนโบราณที่ขอนแก่นที่ตัวเมืองนะฮะ
ก็เลยเข้าไปใช้บริการระหว่างนั้นบอกว่าที่เขาสารภาพเบื้องต้นเมื่อวาน

เขาไปซื้อยาบ้ามาเสพเม็ดหนึ่งจากนั้นมีอารมณ์ทางเพศ

ก็เลยทำร้ายนะโดยใช้ขวดน้ำแดงเนี่ยตีเข้าที่ศีรษะด้วยนะครับ
นายโรเบิร์ตเนี่ยอ้างว่าถูกผู้บาดเจ็บเนี่ยใช้ขวดน้ำแดงตีเข้าศีรษะก็เลยโมโห
ก็เลยใช้ขวดเนี่ยตีกลับไปแล้วใช้เชือกรัดคอ
แล้วทำร้ายร่างกายเขาจนนอนแน่นิ่งไปก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
คือหลบหนีไปแล้วเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ระหว่างทางที่ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไปเนี่ย
จะมีพวกเพลิงขายน้ำผึ้งอยู่ริมถนนมิตรภาพบ้านไผ่เนี่ย มีเด็กหญิงวัยสิบสองปีเขานั่งขายอยู่คนเดียวนะเพราะว่าแม่เขาอยู่อีกร้านหนึ่งนะฮะ
คือจะไปข่มขืนเขาด้วยนะครับ สุดท้ายเนี่ยโชคดีมาก
มีคนขับรถสิบล้อผ่านมาพอดีเขาก็มาช่วยไว้ทันนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ลูกชายกับญาติของคนเจ็บ
มาที่สพเมืองขอนแก่น บอกขอมารอดูหน้าผู้ต้องหาหน่อยนะ
ปรากฏว่าวันนี้ไม่มีการทำแผนนะครับ ก็เลยไปพบพนักงานสอบสวน
ไปสอบถามถึงสาเหตุว่าทำไมถึงไม่ได้รับถึงไม่ทำแผน
กลัวแม่จะไม่ได้รับความเป็นธรรม พนักงานสอบสวนก็เลยแจ้งสาเหตุนะครับ
บอกว่าเรื่องการไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ย
ว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาแต่จากการสอบปากคำผู้ต้องหาสารภาพนะ
ว่าลงมือจริงเพราะเสพยาเสพติดนะแล้วก็ทำร้ายแบบไหนอะไรยังไง
ซึ่งตรงนี้ยืนยันว่าจะได้รับความเป็นธรรมแน่นอน
เพราะการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยเป็นเพียงแค่การดูความเป็นจริง
ตามที่สารภาพได้มากน้อยขนาดไหนหรือว่าจะขยายผลอะไรเพิ่มเติมหรือไม่
แต่มันไม่ได้มีผลเกี่ยวกับเรื่องจะปฏิเสธหรือว่าจะรับสารภาพ
อันนี้ตามขั้นตอนของการทำแผนที่ตำรวจบอก
ลูกชายของผู้บาดเจ็บนะครับบอกว่า
เกรงว่าคนร้ายเนี่ยจะไม่ได้รับโทษอย่างหนักที่สุด
ตามกฎหมายไทยกลัวจะไปอ้างสิทธิ์ว่าเป็นชาวต่างชาติอะไรพวกนี้นะครับ
แต่ตำรวจยืนยันว่าไม่มีทางนะ
เพราะถือว่ามาก่อเหตุในประเทศไทยทำกับคนไทย

ส่วนครอบครัวเนี่ยวันนี้ก็มีเดินทางมาจากลบบุรีด้วยนะครับ
ทุกคนเนี่ยบอกว่าต้องการมาดูหน้าผู้ต้องหา
แค่อยากเห็นหน้านะไม่ได้จะมาทำร้าย
ขณะเดียวกันอาการบาดเจ็บ

ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดครับ
ก็อยากเห็นนะครับอยากก็กลัวเหมือนว่า
แม่ผมจะไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรอย่างนี้
ดูเหมือนปกป้องฝรั่งเกินไปป่ะ เพราะเขาก็มาอยู่ในประเทศไทย

ใช่ครับทำไมข้าวอื่นมีมาทำวงทำแผนแต่ทำไมอันนี้ไม่ไม่มาทำแผนนะครับ
ก็รับไม่ได้ก็อยากเห็นนะครับอยากให้มาทำแผนไม่มีใครไปทำอะไรเขาอยู่แล้วเพราะ
รู้เขาทำยังไง เห็นหน้าเฉยเพราะผมยังไม่เคยเห็นหน้าเลย วันนี้คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราไปที่ร้านนวดที่เกิด
เหตุนะครับท่านผู้ชมครับ ร้านอยู่ที่ริมถนนนะฮะก็วันนี้ก็ปิดนะฮะวันนี้ยังปิดอยู่นะครับ ได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเมื่อช่วงเช้า ชาวบ้านก็มาแถวนี้กันเยอะเลย คิดว่าตำรวจจะเอาคนร้ายมาทำแผนอยากจะดูหน้าผู้ต้องหา
ตอนนี้สงสารคนเจ็บมากสงสารลูกชายคนเจ็บด้วย
โดยเฉพาะลูกชายเนี่ยพอรู้ว่าวันนี้เอ้า ไม่พาผู้ต้องหามาทำแผน
เหมือนกับเขาก็เครียดและกังวลว่าแม่จะได้รับความเป็นธรรมไหม
แต่ตำรวจยืนยันนะครับบอกว่านี่เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา

แต่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องสำนวนคดี ค่ะ
เขาอยากเห็นนะ พวกแถวนี้เขาอยากเห็นหมดเลย อยากเห็นว่าหน้าบางคนก็ไม่เห็นหน้าเขาเห็นในทีวีเขาอยากเห็นตัวจริงว่าหน้ามันเป็นยังไง สบายใจที่สุดเลย เพราะถ้ายังไม่จับมันอะฉันมานั่งขายของอย่างนี้ฉันยังเสียว
เลยนั่งอยู่คนเดียวเนี่ยเกิดมันมายิงโป้งแล้วมันวิ่งมันวิ่งหนีมันขับรถหนีไปฉันก็ตายฟรี เพราะว่า เออไม่ต่างชาติแล้วก็จับมันไม่ได้อันนี้ยังโชคดีนะเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็โชคดีมากนะที่ว่า แล้วที่ สำคัญเป็นชาวต่างชาติอีก
เป็นอย่างนี้แล้วก็ยังไปจับคนร้ายมาได้อะ
ตำรวจแจ้งสามข้อหากับนายโรเบิร์ตนะครับ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำ
ได้รับอันตรายสาหัสนะครับ
แล้วก็มีข้อหาเรื่องการข่มขืนด้วยนะครับ แล้วก็มีข้อหาเรื่องการกักขังหน่วง
เดี๋ยวจะขยายผลเพิ่มเติมเรื่องของเด็กหญิงวัยสิบสองขวบ
ถ้าชัดเจนแล้วเดี๋ยวก็จะได้แจ้งข้อหาเพิ่มอีก

ภรรยาของผู้ต้องหานี่เป็นชาวอำนาจเจริญนะฮะ

วันนี้มากับทนายความส่วนตัวมาขอนแก่นนะครับ
คือมาเนี่ยคือมายืนยันว่าขอให้ตำรวจดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างเด็ดขาดไปได้เลยนะฮะ

เดี๋ยวทางผู้ที่ฟังข่าวจะได้สบายใจว่าเออไม่มีใครไปช่วยหรือว่าให้สิทธิพิเศษอะไรกับเขา
ทางพนักงานสอบสวนสพบ้านไผ่
ประสานมายังสพเมืองแล้ว
เพื่อจะอายัดตัวผู้ต้องหาคนนี้ไปดำเนินคดีเพิ่มด้วย
พยายามข่มขืนกระทำชำราวในกรณีที่ตอนหนีไปจากพนักงานนวด
แล้วระหว่างทางจะไปก่อเหตุกับเด็กหญิงวัยสิบสองปีด้วยนะครับ
เท่ากับว่าตอนนี้เจอไปเนี่ยฮะข้อหาสี่ข้อหานะครับจากสองเหตุการณ์
สพเมืองขอนแก่นวันนี้ก็ขออำนาจศาลฝากขังนะครับเป็นการฝากขังผลัดแรก
คาดว่าพรุ่งนี้จะฝากขังได้นะครับ
อืมอ่านี่ฮะ